สิงั้นเลยหิวนานแล้วด้วยตั้งแต่โตเกียวน้องเอ็มแล้วเนี่ย

มีเยอะแยะเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านนี้

ร้านนี้บอกเลยว่าชื่อดี
สำหรับพระไหมคะ?

แต่ว่าเป็นชื่อร้านที่มีความหมายที่ดี
แล้วที่สำคัญเขายกมาเป็นซึ้ง
เป็นซึ้งใหญ่ยาวไม่ได้ซึ้งน้ำตาไหลนะเป็นแบบหลาย
อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าอยู่ตรงไหนแล้วหน้าตามันเป็นยังไง
ติดตามได้ในช่วงของตลอดกินแบบนี้เลยล่ะครับ ตลอดกินวันนี้
เอาใจคนที่รักการทานอาหารทะเลโดยเฉพาะถ้านึกถึงอาหารทะเลฟินฟินเมื่อไหร่
จังหวัดจันทบุรีก็คงเป็นอีกหนึ่งที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องของความสดใหม่ของซีฟู้ดรสเด็ด
แต่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปฟินกันใกล้ๆไม่ต้องไปไกลถึงเมืองจันทร์
ที่ร้านอย่าลืมฉันสาขาสะพานควายร้านอาหารพื้นบ้านเมืองจันทร์
โดดเด่นเรื่องซีฟู้ดและความจัดจ้านของเครื่องแกง
นอกจากนี้ทางร้านยังผุดไอเดียเด็ดสรติยกทะเลมาไว้ในซึ้ง
ด้วยการนำซีฟู้ดสดใหม่คัดไซส์พิเศษเรียงกันมาสูงเกินหัวจนต้องร้องว้า

แต่ก่อนที่จะไปเจอกับเหล่าบรรดาอาหารทะเล
ไปถามเจ้าของร้านกันก่อนดีกว่าครับว่าเมนูซึ้งนั้นได้ไอเดียมาจากไหน
เมนูซึ้งก็คือของทะเลนะครับ
ที่นำมารวมกันใส่อยู่ในซึ้ง

ที่เหตุผลที่ต้องเป็นเมนูซึ้งนะครับ
เพราะว่ามันใส่จานไม่หมดแล้วก็ต้องมีหลายชั้นเนี่ย
ก็คือจานเนี่ยมันหาจานที่ใหญ่มากไม่พอ

เพราะเราไม่ได้นึ่งให้ลูกค้าเลย
เรามาเสิร์ฟที่โต๊ะแล้วก็มานึ่งให้ลูกค้าเห็นสด
เรียกได้ว่าเป็นไอเดียดีที่โดนใจสายอาหารทะเล
และสายเซลฟี่มากล่ะครับ
ตลอดกินบุกมาถึงร้านทั้งที
ก็ขอเลือกซึ้งที่สูงที่สุดนั่นก็คือเก้าชั้น
และในแต่ละชั้นก็จะมีปู

ก็รอเวลาในการนึ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาทีครับ

กลิ่นเนี่ยหอมฉุยพร้อมรับประทานแล้วล่ะครับ
การได้ทานอาหารทะเลจากพื้นถิ่นเมืองจันทร์สดแบบนี้
ก็ฟินอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
และอย่างที่บอกครับว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารพื้นบ้านเมืองจันทร์

เรื่องของเครื่องแกงก็จัดจ้านจนเป็นที่เรื่องลือกันอยู่แล้ว
วันนี้ก็เลยมีอีกสี่เมนูที่ไม่ควรพลาดมาแนะนำกันครับ
เมนูแรกกั้งไข่ทอดกระเทียม
ที่ร้านใช้กั้งไข่ไซส์ใหญ่ในการทำ
เนื้อกั้งจะแน่นไม่ยุ่ย
ทานแล้วได้กลิ่นหอมของกระเทียมไทยที่ใช้ในการเจียวด้วยล่ะครับ
เมนูต่อไปปูไข่ดอง
เป็นปูไข่ที่คัดไซส์มาจากตราดและจันทบุรี

ทานพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดสูตรเฉพาะของทางร้าน
ส่วนเมนูต่อไปปูลุยไฟ
ที่ร้านใช้ปูไข่ในการทำ
ความพิเศษนั่นก็คือเสิร์ฟพร้อมไฟ
เวลาทานจะได้กลิ่นหอมของสับปะรด
ส่วนรสชาติจะเหมือนกับผัดพริกเผา
ผสมกับผัดเปรี้ยวหวาน
และเมนูสุดท้ายกุ้งสะดุ้งไฟ
ที่ร้านใช้กุ้งลายเสือไซส์ใหญ่ในการทำ
และเสิร์ฟพร้อมกับซอสสูตรพิเศษของทางร้าน

เปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ด

กับไฟที่ลุกโชนตอนเสิร์ฟอีกด้วยล่ะครับ

ที่อยากจะสัมผัสการทานอาหารแบบฟินที่เห็นอยู่นี้

เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับหยุดวันจันทร์

ถ้าใครสนใจก็เชิญมาทานอาหารที่ร้านได้ครับ